โอ้โห รถติดสุดลูกหูลูกตาเลยคุณผู้ชมแบบนี้ดิฉันจะไปทำงานทันไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะหลายคนเผชิญสถานการณ์แบบเดียวกับดิฉันหรือเปล่า
ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยนะคะต้องหาวิธีการด่วนเลยเพราะว่านอกจากรถติดแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวฝนจะตกลงมาด้วยค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นตรวจสอบกันหน่อยดีกว่านะคะจากแผนที่ดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้ค่ะ
พื้นที่ที่จะมีฝนตกนะคะจะอยู่ทางตอนบนของประเทศภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
จะเจอฝนตกลงมาอย่างตอนนี้เชียงใหม่ก็ตกพร่ำอยู่เลยนะคะ
ปัจจัยก็มาจากร่องมรสุมที่พาดผ่านทางตอนบนคือภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ส่วนภาคใต้วันนี้บริเวณอันดามันก็ยังคงมีฝนตกลงมานะคะ
เนื่องมาจากมรสุมทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดพัดผ่านมาทั้งแถบของอันดามันนะคะ
ก็ทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนตก
แล้วก็มีคลื่นสูงประมาณสองเมตรชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
ของพื้นที่ซึ่งถือว่าตกมากที่สุดของประเทศไทยค่ะ
พยาวน่านตากพิสุนโลกเพชรบูรกำแพงเพชรตรงนี้จะมีฝนตกประปรายแล้วก็ตกทั่วตลอดเลยนะคะ
ส่วนภาคอีสานตกประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่แถบเลย
น้องคายน้องบัวลำพูแล้วก็จังหวัดอุบลราชธานีรวมถึงชัยภูมิและนครราชศรีมาด้วยค่ะ
ภาคกลางค่ะฝนตกเบาหน่อยประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่แต่ส่วนใหญ่ก็กระจายไปทางภาคแถบตะวันตกนะคะก็คือแถบกาญจนบุรี
ส่วนภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่แล้วก็มีเมฆเป็นส่วนมาก
จังหวัดระยองจันทบุรีและตราดนั้นก็มีโอกาสเกิดฝนมากหน่อยค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะก็มีฝนตกลงมาประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่แถบสุราษฎร์ธานีสงขลานครศรีธรรมราชพัทลุงค่ะส่วนคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร
แต่ตรงข้ามฝั่งอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรฝนเบากว่าเมื่อวานนะคะประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะอุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสตกกระจายกันไป
ยังไงก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศทั้งเช้าแล้วก็เย็นด้วยนะคะเพราะว่ามีปัจจัยทำให้อากาศแปรปรวนอยู่ตลอดด้วยเหมือนกัน
เอาล่ะคุณผู้ชมได้เวลาต้องไปทำงานแล้วสงสัยต้องเรียกพี่วินมอเตอร์ไซค์แล้วนะคะยังไงลากันไปก่อนตรวจสอบสภาพอากาศอีกทีเย็นนี้

ไปทางตรงไปนะแล้วก็กลับรถแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพี่โอเคไหม
ไม่ใช่

หวังว่าพี่วินจะไปส่งถูกแล้วกันเนอะ